พาคุณผู้ชมไปต่างประเทศกันหน่อยนะครับทางการกรุงจักรต้าของอินโดนีเซียนะครับ
เขามีการเปิดโครงการซ่อมแซมบ้านให้ฟรีสำหรับชุมชนผู้มีรายได้น้อย
เพราะหวังนะครับว่าจะเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนในพื้นที่
เป้าว่าจะเริ่มทำให้ได้ก่อนหกสิบเจ็ดหลังในกลางเดือนตุลาคมนี้
ติดตามพร้อมกันในช่วง เอ อี ซี Vision ครับ
นี่คือภาพของคนงานก่อสร้างที่กำลังปรับปรุงบ้านเก่าในเขตซิลินซิงทางตอนเหนือของกรุงจาการ์ตาของอินโดนีเซีย
ตามโครงการของรัฐบาลท้องถิ่นกรุงจาการ์ตาที่ต้องการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในชุมชนรายได้น้อย
โครงการนี้เริ่มต้นตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา ผู้อยู่อาศัยในชุมชนสามารถยื่นเรื่องขอปรับปรุงบ้าน
หากสามารถพิสูจน์ได้ว่าไม่มีกำลังซ่อมแซมบ้านได้ด้วยตัวเอง แต่ก็ต้องมีหลักฐานการถือครองที่ดินและอาคารบ้านเรือนมาแสดงด้วย
ซึ่งนอกจากให้การสนับสนุนทางการเงินแล้ว ยังมอบวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างให้อีกด้วย
มาท่าฮาตี้ซาโวโนผู้ประสานงานโครงการบอกว่า
เป้าหมายของโครงการอันดับแรกคือบูรณะบ้านให้มีสภาพดีขึ้นสำหรับอยู่อาศัย
และยังเป็นการกระตุ้นให้คนในชุมชนมีแรงบันดาลใจที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเอง
และสองคือเพื่อพัฒนาความร่วมมือระหว่างคนในชุมชน
เมืองต้นรัฐบาลจาการ์ตาได้อนุมัติให้บูรณะบ้านแล้ว แปดสิบสาม หลัง
แต่มี สิบหก หลังถอนตัวออกไป
เนื่องจากไม่เห็นด้วยกับข้อกำหนดที่ระบุว่า
บ้านที่ถูกบูรณะใหม่นั้นจะต้องเป็นบ้านชั้นเดียวมีหนึ่งห้องนอน หนึ่งประตูทางเข้า หนึ่งห้องน้ำและหนึ่งห้องครัวเท่านั้น
โดยหลายคนบอกว่าต้องการเก็บโครงสร้างบ้านเดิมที่มีหลายชั้นและหลายห้องเอาไว้
ขณะเดียวกันข้อกำหนดก็ยังระบุให้ต้องรื้อถอนบ้านที่โครงสร้างและผนังทำจากไม้
เพื่อก่อสร้างใหม่ด้วยวัสดุที่แข็งแรงกว่า
โดยกระบวนการซ่อมแซมบ้านแต่ละหลังจะใช้เวลาประมาณ สอง สัปดาห์
แบ่งเป็นการรื้อถอน สอง วันและบูรณะอีก สิบสอง วัน
ซิตี้อิสยาคือหนึ่งในประชาชนที่เข้าร่วมโครงการบูรณะบ้านใหม่
โดยเธออาศัยอยู่กับสามีที่ป่วยและลูกสาวอีกหนึ่งคน
ซิตี้ซึ่งอาศัยอยู่ในเขตซิลินซิ่งมานานกว่า ห้าสิบ ปีบอกว่า
รู้สึกดีใจมากที่จะได้บ้านใหม่
เพราะบ้านของเธอนั้นชำรุดสุดโทรม
และเธอก็ไม่มีเงินมากพอจะซ่อมแซม
รายได้ของลูกสาวเพียงพอแค่ค่าอาหารและค่ายาของพ่อเท่านั้น
โดยหลังดำเนินโครงการมา ห้า เดือน
มีบ้านที่ได้รับการบูรณะเสร็จสิ้นแล้ว สามสิบหก หลัง

อาศัยอยู่กับสามีและสมาชิกครอบครัวอีก ห้า คน
ซึ่งนอกจากได้บ้านใหม่ที่แข็งแรงขึ้นแล้ว
ที่บริเวณหน้าบ้านยังถูกใช้เป็นร้านขายไก่ทอด
เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวอีกด้วย
เธอบอกว่ารู้สึกยินดีมากที่มีโครงการนี้
เพราะนอกจากได้บ้านที่น่าอยู่อาศัยมากขึ้น
บ้านที่ถูกปรับปรุงใหม่ยังอยู่สูงกว่าถนน
ทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำท่วม

แต่โครงการนี้ก็ถูกวิจารณ์จากองค์กรพัฒนา
เอกชนบางแห่งในอินโดนีเซีย
ที่ทำงานต่อสู้กับความยากจนในเขตเมือง
ซึ่งมองว่าการปรับปรุงบ้านเรือนไม่กี่หลังในชุมชน
ไม่สามารถทำให้สิ่งแวดล้อมในชุมชนดีขึ้นได้
เนื่องจากบ้านเรือนส่วนใหญ่ยังเป็นเหมือนเดิม
แต่รัฐบาลท้องถิ่นก็ตั้งเป้าว่าจะสามารถขยายโครงการไปยังพื้นที่อื่นๆของกรุงจาการ์ตา
โดยหวังว่าบ้านเรือนที่แข็งแรงจะช่วยให้ผู้มีรายได้น้อย มีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
และจะเป็นแรงกระตุ้นให้คนพัฒนาสถานะทางเศรษฐกิจของตัวเองให้มากขึ้นอีกด้วย